เมื่อวานนี้กองทัพเรือนำร่างนายทหารหกนายที่เสียชีวิต
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
กลับไปบำเพ็ญกุศลที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีอย่างสมเกียรติครับ
คุณผู้ชมครับที่กองบินห้าอ่าวมะนาวกองทัพอากาศ
มีพิธีส่งร่างกำลังพลหกนาย
ก็คือว่าที่เรือเอกสามารถแก้วผลึก
พันธาเอกสมเกียจหมายชอบ
พันธาเอกอัชชาแก้วสุพรรณ
พันจ่าเอกอำนาจพิมพี
จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล
และพลทหารอัครเดชโพบัตร
ที่ท่านเสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถนำร่างขึ้นจากทะเลได้
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
ที่ทหารกองเกียรติยศนะครับ
จากกองทัพอากาศ ห้าสิบสาม นาย
และทหารอากาศนายทหารชั้นผู้ใหญ่
รวมไปถึงกู้ภัยที่ปฏิบัติการ
ในภารกิจการค้นหาตั้งแต่วันแรก
มาร่วมสะดุดีและส่งร่างผู้เสียชีวิต
ขึ้นเครื่องบินกองทัพอากาศ
โดยมีญาติทหารที่เสียชีวิตขึ้นเครื่องบินไปด้วย
เพื่อเดินทางไปยังสนามบินอุตภาว

ทันทีที่เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ เดินทางถึงสนามบินอู่ตะเภา
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ผู้บัญชาการทหารเรือประธานในพิธี
พร้อมด้วยกองทหารเกียรติยศแสดงความเคารพร่างกำลังพลหกนาย
จากนั้นพระสงฆ์หนึ่งรูปนะครับท่านเป็นระดับพระเถระ
แล้วก็ญาติ เดินไปรับร่างแล้วก็ทำพิธีสวดตามหลักศาสนา
ร่างของกำลังพลบรรจุอยู่ในหีบศพถูกคลุมด้วยธงชาติไทย
มีญาติและครอบครัว ถือกระถางทูบและรูปถ่ายไปรอรับ
พร้อมด้วยทหารกองเกียรติยศหนึ่งกองร้อยในชุดเต็มยศ
ที่ตั้งแถวรอรับ จากนั้นพลแตรเป่าแตรนอน
เป็นการแสดงความเคารพกำลังพลที่เสียชีวิต
จากนั้นชุดแบกร่างหกชุดยกหีบศพ
โดยมีญาติและครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิต
ถือรูปผู้เสียชีวิตเดินนำหน้าหีบศพ
เคลื่อนมาตั้งไว้ที่รถฮัมวี่ทหารประดับผ้าสีขาวดำ
อันนี้ก็เป็นรถที่เตรียมไว้อย่าง สมเกียรติจริงๆนะครับ
จากนั้นนะครับได้เคลื่อนไปยังวัดสัตหีบ
ชาปณสถานกองทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เนื่องจากจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และประกอบพิธีหลวงอย่างน้อยหนึ่งคืน
จากนั้นกองทัพเรือจะลำเลียงศพไปประกอบพิธีที่บ้านเกิด

กองทัพเรือจะดูแลจนกว่าจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ
คุณผู้ชมคะแล้วนอกจากนั้นเรื่องของการค้นหากำลังพล
คือต้องบอกก่อนว่าเราก็ตามข่าวกันมาตลอดต่อเนื่อง
ตอนนี้ตัวเลขก็คือยังศูนย์หาย ยี่สิบสาม นายอยู่นะคะ ครับ
ทีนี้การค้นหาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มข้นขึ้น
มีการหาตามแนวชายฝั่งรวมถึงขยายพื้นที่ขยายอนาเขต
แล้วข่าวที่บอกว่าเจอศพศพหนึ่งที่สุราชลอยอยู่
สรุปคือยังไงฟังในข่าวนี้ค่ะมี คำตอบค่ะ ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
แผนในการค้นหากำลังพลที่ประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะทางด้านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล
ท่านก็บอกว่าการค้นหาจะต้องเข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิม
แล้วก็จะมีเรือหลวงบางรจันทร์มาเข้าร่วมในการช่วยค้นหาด้วย
ที่บอกว่าจะลงไปสแกนในจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางเนี่ยค่ะ
เพราะมันสแกนได้ลึกถึงสี่สิบเมตรเลยนะคะ
นี่แหละจะค้นหากำลังพลว่าเอ๊ะ คือเราอ่านข่าวเอาจริงนะ
คุณผู้ชมก็มีคอมเมนต์มาตลอดเลยว่าได้ไปหาที่เรือหรือยัง
จะมีกำลังพลที่ติดอยู่ในซากเรือไหม
นี่แหละค่ะเจ้าเครื่องนี้จะลงไปเพื่อที่จะสแกนค้นหา
หลังจากนั้นก็จะมีการส่งนักประดาน้ำ
ไปช่วยงมค้นหาเรือหลวงสุโขทัยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
และของเรื่องของการขยายพื้นที่ที่จะค้นหาในทะเล
คือจะไปจนถึงกองทัพเรือภาคที่สองที่สุราชค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นไปตามการคำนวณของกรมอุทธกษาตกองทัพเรือ
ว่าผู้ประสบภัยจะลอยไปอยู่ในพื้นที่โซนเก้า
คือขยายอนาเขตไปเรื่อยค่ะจากประจวบไปชุมพร
แล้วก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้าต่อไปยังสุราษฎร์ธานีด้วย
อันนี้คือในทะเลนะคุณผู้ชม ส่วนแนวชายฝั่งเนี่ย ครับ
ก็จะมุ่งเน้นในการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะคะท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเนี่ย
ท่านก็บอกด้วยบอกว่า ตอนนี้มีการดำเนินการค้นหาทางทะเล
ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ ต่อกันมาหลายวันแล้วด้วย อืม
สิ่งที่เจอตอนนี้เจอพวกอุปกรณ์ของเรือต่างที่ลอย
แล้วก็พวกอุปกรณ์แพร่ชูชีพที่ส่งมาจากเฮลิคอปเตอร์
ตั้งแต่วันแรกเราก็จะรายงานข่าวกันตลอดเลยนะคะ
แพร่ชูชีพเจอแพร่ชูชีพจากเรือหลวงกระบุรี
แพรชูชีพที่เขียนเอาไว้ว่าเป็นของเรือหลวงสุโขทัย
เนี่ยคือเมื่อวานเจอที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพร
พอชาวประมงเขาไปเจอ
การที่จะเอาขึ้นฝั่งบางทีมันก็ต้องใช้เวลา
เพราะว่าตอนนี้ชาวประมงที่เขาไปเจอเขาก็บอกว่า
เรือกำลังเก็บกู้พวกอุปกรณ์ประมงอยู่
คือเขามีแผนทำประมงของเขาอยู่

เขายังไม่สามารถเอาขึ้นฝั่งได้ทันที

รวมถึงเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าเจอเป็นลักษณะทุ่นสีขาว

ซึ่งมันเป็นที่วงอยู่เนี่ยนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าจากการตรวจสอบจากภาพจากคลิปเบื้องต้นที่ส่งมา
อันนี้เจอที่อำเภอละแมที่จังหวัดชุมพรเหมือนกัน
แต่ถามว่าเจออุปกรณ์เจอชิ้นส่วนต่างเนี่ย
เจอกำลังพลไหมยังเลยนะคะ
ครับเอ๊ะแล้วข่าวที่บอกว่าเจอเป็นศพลอยน้ำ
ที่สุราธานีใช่ไหมบอกว่าอยู่ตรงแหลมซุยเกาะเสร็จที่อำเภอชายา
ช่วงเช้าเมื่อวานเกือบแปดโมงอะค่ะ
ตอนนี้เขามีการพิสูจน์นะ
แล้วก็ยืนยันออกมาแล้วว่าร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไม่ใช่กำลังพลบนเรือหลวงสุโขทัย

หนึ่งเลยคือจากการตรวจสอบระยะเวลาในการเสียชีวิตเนี่ยครับ
ร่างนี้น่าจะเสียชีวิตมามากกว่าแปดวัน
แต่ว่าเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยอับปางตอนวันอาทิตย์
ใช่ เพราะฉะนั้นระยะเวลามันไม่ใช่ อันนี้หนึ่งละ
ครับ อีกอันหนึ่งคือไปตรวจสอบเสื้อผ้าที่ศพของผู้ตายด้วยค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งก็ไม่ใช่เครื่องแบบของทหาร
อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกได้ว่า
นี่ไม่ใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของศพรายนี้ต่อไปด้วย
แล้วก็เช้ามืดวันนั้นวันที่เกิดเหตุ
เรือหลวงอับปางเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับเรือที่ไม่ออกเป็นข่าวเนี่ย

อยู่กลางทะเลล่มอีกหลายลำเลยวันนั้นคลื่นลมแรงจริงฮะ

เราอาจจะเจอศพเจอศพแต่ต้องมาตรวจพิสูจน์
โดยเฉพาะตรวจอัตลักษณ์ว่าเป็นศพของใคร

ซึ่งจริงวันเกิดเหตุเนี่ยวัตถุประสงค์ของเรือหลวงสุโขทัย
ก็ส่วนหนึ่งคือออกไปช่วยบรรดาเรือที่อับปางด้วยนะ

เดี๋ยววันนี้ติดตามยาวไปจนถึงแปดโมงครึ่ง
เพราะว่ายังมีประเด็นที่เสนาธิการทหารเรือ
ท่านชี้แจงด้วยเรื่องของมีคำสั่งว่าห้ามเรือจมอะไรหรือเปล่า